การทานไก่ย่างส้มตำ

เดี๋ยวตอนเที่ยงพาไปทานที่อุดรธานี ได้

ไม่ต้องสำลักควันกินไปสำลักควันไป

เพราะฉะนั้นไปดูวิธีของแม่ค้าคนนี้กันหน่อย
ว่าทำยังไงถึงร้านไม่มีควันค่ะ

เทออกมาจากกระบอกเลยนะคะสำหรับไก่ย่างร้านนี้
แต่ว่าหน้าตาน่ากินไม่แพ้ไก่ย่างธรรมดา
ที่สำคัญคือไม่มีควัน
ธรรมดาต้องควันฉุยแล้วบางคนโดยเฉพาะผู้หญิงนะ
ทำผมไปแล้วต้องไปอบควันแบบนี้บอกไม่ไหวก็เหม็น

ใครที่ผ่านไปผ่านมากิโลเมตรที่ สิบหก

ในตำบลน้องนาคำอำเภอเมืองอุดรธานี
เห็นกระบอกไม้ไผ่เรียงรายแบบนี้ค่ะ

บางคนสงสัยทำไมเป็นกระบอกไม้ไผ่
แวะไปทานสรุปเปิดออกมาเป็นไก่ย่าง
นางจรัสนภาอินดีอายุ
บอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นสาวห้างในตัวเมือง
ลาออกมาเปิดร้านส้มตำไก่ย่างเลย
ดูเหมือนว่ามีเครื่อง
ชุ่มฉ่ำไปด้วยเครื่อง น่าทานนะคะ
ช่วงแรกเนี่ยพอลาออกจากงานเป็นสาวห้างใช่ไหม
นั่งอยู่ในห้องแอร์ต้องมานั่งย่างไก่
ลูกค้าแล้วก็ผู้สัญจรไปมาในตัวเองด้วยสำลักควันบ่อยครั้ง
ต่อมาก็เลยคิดว่านำไก่มาใส่กระบอกไม้ไผ่
ทรงเครื่องสมุนไพรแล้วก็นำไปย่างแทน
ดีไหมสรุปดีตอบให้เลย
เพราะว่าการย่างแบบนี้ทำให้ควันน้อยลงนะคะ

นำฟอยล์มาปิดปากกระบอกไม้ไผ่เพื่อเก็บความร้อน ตอนนั้นครับ
จากนั้นไปขึ้นเตา สี่สิบห้า นาทีได้ไก่อร่อยแบบนี้เลยนะคะ

ไม่เผ็ด เผ็ดเล็กน้อยและเผ็ดมาก
ตามความชอบเลยเด็กก็กินไปนะคะไม่เผ็ดนะคะ
ช่วงแรกขายได้ สองถึงห้า กระบอกต่อวันเท่านั้น

กระบอกอะไรข้าวหลามฉันไม่อยากกินข้าวหลาม
บางที่ย่างเป็นไก่เป็นตัวคนก็เห็นว่าเป็นภาพไก่ไง
รู้ว่าตัวเองอยากทานไก่ก็เลยแวะ
แต่อันนี้เห็นแต่กระบอกเอ๊ะอะไรข้าวหลามหรือเปล่าหรืออะไร
แต่ตอนนี้นะคะยอดขาย สามสิบถึงหกสิบ กระบอกต่อวัน
แต่ก็ยังไม่เพียงพอ หกสิบ นี่คือยังไม่พอนะคะ
อนาคตเตรียมเพิ่มปริมาณไก่กระบอกเป็นวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กระบอก
เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า
คนเห็นกระบอกเผาแบบนี้กระบอกย่างแบบนี้
จะรู้สึกอะไรไหมรู้สึกไก่นั้นต้องหอม
เป็นการรมควันอยู่ข้างในด้วยนะ
ไม้ไผ่เครื่องเทศเครื่องปรุงที่เขาปรุงเทออกมา

กิโลเมตรที่ สิบหก ถนนอุดรธานีสกลนคร
ตำบลหนองนาคามแวะกันได้
ชาวสกลนครส่งมาบอกกันหน่อยอร่อยขนาดไหน

อุดรธานีสกลนครใครผ่านไปแล้วเคยทาน
ส่งมาบอกกันหน่อยว่าเป็นยัง ไงนะคะ ครับ